เหตุการณ์ที่จะพาไปดูต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องของแม่กับลูกเหมือนกัน
แต่แม่ขับรถไปจอดแล้วก็ให้ลูกสี่ขวบอยู่ในรถ

ก็เลยปล่อยให้ลูกนอนในรถกลับมาหลับค่ะ
ลูกหลับปลุกไม่ตื่นทีนี้ไม่รู้จะทำยังไง
ใจสลายเลยนะคะสุดท้ายเนี่ยต้องไปตามกู้ภัยมาช่วยกัน
ในการนำตัวลูกออกมาจาก รถค่ะจริงๆนะ

เราก็ย้ำเตือนบ่อยครั้งแล้วว่าอย่าปล่อยลูกไว้คนเดียว
เป็นข่าวก็บ่อย แล้วก็ยังเห็นอยู่บ่อยครั้ง
เหตุการณ์นี้เช่นเดียวกันต้องร้อนถึงช่างทำกุญแจ
มาทำการสะดอกประตูรถที่ล็อกอยู่

ในตำบลหนองป่าครั้งอำเภอเมืองเชียงใหม่

จนกระทั่งช่วยเหลือเด็กออกมาได้
ในที่สุดเนี่ยเปิดได้ละ
นางสาวฮาไทยชนกแสงสินมณีอายุสี่สิบปี

ก่อนเกิดเหตุเดินทางมาซื้อของในห้าง

ก็เลยบอกลูกว่าเดี๋ยวแม่ไปซื้อของนะ
แล้วก็เสียบกุญแจรถติดเครื่องยนต์เอาไว้
แล้วก็เข้าไปซื้อของเนี่ยประมาณ สิบห้า นาที
ถือว่านานนะคะ สิบห้านาที อืม
กลับออกมาปรากฏว่าประตูก็ล็อกอัตโนมัติซะแล้วนะคะ

เธอพยายามเคาะกระจกเรียกลูกชาย
แต่ว่าเรียกยังไงลูกก็นอนหลับอยู่อะค่ะไม่ตื่น
ระหว่างนั้นมีพลเมืองดีมาช่วยกันงัด

ตัดสินใจโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือกับเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็สามารถช่วยออกมาได้ในที่สุดนะคะ
ก็ถือมองดูไว้เป็นอุทาหรณ์อย่าคิดว่าแป๊บเดียวไม่เป็นไร
ฉันเป็นคนหนึ่งที่ทำกุญแจสำรอง

ก็เอากุญแจมาไขเปิดประตู
เออมันควรจะเป็นแบบนั้นเนอะนะครับ